กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีนะครับในวันนี้
หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้แสดงท่าทีอย่างชัดเจนอีกครั้ง
เรื่องการไม่ลาออกจากตำแหน่งนายรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะคอสช.
แม้ว่าหากจะตอบรับคำเชิญของพรรคพลังประชารัฐในการไปอยู่ในบัญชีรายชื่อนายกในการเลือกตั้ง
ซึ่งก็มีการพาดพิงไปถึงหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ด้วยนะครับ
แล้วก็มีการตอบโต้กันออกมาทันทีทีเดียว

จำคำพูดผมไว้นะ ทั่วโลกที่เป็นระบอบประชาธิปไตยสังคมนิยม ผู้เป็นรัฐบาลและผู้นำเมื่อมีการตั้งไม่เคยมี
เราออกเพื่อการเลือกตั้งเช่นโอบามาลงเลือกตั้งครั้งที่

ใช่ไหมฝ่ายต่างประเทศใช่ไหม
มันต้องดูประเทศชาติว่าไงและหลักการเขาว่าไงสาม
รัฐธรรมนูญไทยตั้งปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ถึงปัจจุบันก็ไม่ได้กำหนดว่าให้ลาออก
รวมทั้งในการปฏิบัติจริงไม่เคยมีผู้ใดลาออกขณะเลือกตั้งเลย

ปีห้าสี่นายกใครเป็นนายกลาออกหรือเปล่า

ยังไปหาเสียงคอลโมด้วยด้วยผมยังไม่ทำเลยเนี่ย
ไม่ได้ไปแบบเขาเพราะผมเรายังไม่ได้ไปร่วมกับนักการเมือง
นายกอีกคนกับคอรมอลาออกไหม

ไล่ล่าเดี๋ยวจะไล่ล่ารับตีออก

ก็กฎหมายเข้ามาอย่างนี้มึงมาไล่สิ

ทำไมนายกรัฐมนตรีต้องลาออก

มึงมาไล่ดูสิขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง
ติดต่อกันหลายชั่วโมงตั้งแต่ช่วงบ่าย

โพสต์แซวคำพูดดังกล่าวกันอย่างสนุกสนาน
โดยพลเอกประยุทธ์ย้ำว่าสี่รัฐมนตรี
ลาออกไปไม่ได้มีความผิดอะไร

ทั้งที่สามารถอยู่ได้อย่างไม่ผิดกฎหมาย

ที่นายอภิษฎเวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็ยังพ่ายแพ้ให้กับพักเพื่อไทย

การเป็นรัฐบาลไม่น่าจะทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบ
ที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามกล่าวหารัฐบาลคอสช.
กับนายกยิ่งลักษณ์ ทำไมแพ้ เป็นรัฐบาลหรือเปล่า ทำไมแพ้ แสดงว่าการเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่น่าจะทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบ
ขึ้นมาแต่อย่างใดขึ้นอยู่กับรัฐบาลมีผลงานหรือไม่มีผลงาน หากไม่มีประชาชนก็ไม่เลือกอยู่แล้วล่ะ
ผมก็แปลกใจนะครับมาพาดพิงถึงพวกเราทำไม
เพราะผมก็พูดอย่างสุภาพที่สุดอยู่แล้วว่า
ท่านจะออกไม่ออกเป็นดุลพินิจของท่าน
แต่ท่านไม่มีสิทธิ์มาโกหกบิดเบือนให้ประชาชนเข้าใจผิด
ท่านบอกรัฐธรรมนูญตั้งแต่ สองสี่เจ็ดห้า เป็นต้นมา
ไม่มีฉบับไหนบังคับให้ลาออก
ผมก็บอกว่าไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับไหน
ฉบับฉบับไหนโดยเฉพาะในยุคหลังเนี่ยแหละ
ที่ให้อำนาจคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี
และแถมตอนนี้มีตำแหน่งหัวหน้าคอสช.
ที่มีอำนาจเต็มไม่เหมือนกับรัฐบาลในช่วงรักษาการ
มีฉบับนี้ฉบับเดียว และเป็นอำนาจที่มากกว่ายุคอื่นอีก
เพราะปีห้าสี่ผมไม่มีสิทธิ์ปลดกกตแน่นอน
ไม่มีสปิริตเป็นสิทธิ์ท่านแต่ไม่มีสิทธิ์โกหกบิดเบือน
ส่วนแพ้เลือกตั้งผมยอมรับการตัดสินใจของประชาชน นะครับ
แล้วก็จริง ปีห้าสี่ผมเป็นรัฐบาลผมไม่ได้เอาเปรียบ
แต่ผมถามท่านว่าพฤติกรรมรัฐบาลท่าน
ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาและที่คิดจะทำต่อไปอะ
ท่านไปดูเองดีกว่าว่าคิดจะเอาเปรียบในเรื่องของการเลือกตั้งหรือเปล่า
ขณะที่นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
แสดงความแปลกใจที่ตัวเองถูกพาดพิงในครั้งนี้ด้วย
เพราะการที่ผลเอกประยุทธ์จะลาออกหรือไม่นั้น
ถือเป็นสิทธิ์ของนายกแต่เมื่อไม่มีสปีริต
ก็ไม่มีสิทธิ์มาโกหกบิดเบือนให้ประชาชนเข้าใจผิด
ส่วนเรื่องที่พรรคประชาธิปัตย์พ่ายแพ้การเลือกตั้ง
ให้กับรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ในช่วงที่ผ่านมา
ตัวเองพร้อมยอมรับการตัดสินใจของประชาชน
แต่ยืนยันช่วงที่ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลไม่เคยคิด

แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับพฤติกรรมของรัฐบาลชุดนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน